คุณผู้ชมอันนี้เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดขึ้น
รถกระบะคันหนึ่งเนี่ยนะคะเสียหลักแล้วพุ่งชนนะคะ
รถที่จอดริมถนนหกคันรวดแล้วก็หลบหนีไปค่ะ

ขณะตอนขับหนีไปก็ยังเสียหลักเลยนะคะนี่อันนี้คือตอนเกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะ
คือมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็พุ่งชนมอเตอร์ไซค์กระบะนะคะ

เสร็จแล้วก็ถอยมาแล้วก็ไปด้วยความเร็ว

นี่คือเหตุการณ์ที่แยกไฟแดงที่ตลาดเนินโมกบ้านบึงชนบุรีหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วปรากฏว่ารถกระบะคันนี้นะคะชนมอเตอร์ไซค์ห้าคันรถกระบะอีกหนึ่งคัน
รวมถึงร้านขายไก่สดริมถนนด้วยก็ถูกชนพังเสียหาย
ชนไปทั่วเลยค่ะแต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจเขาก็ไปดูกล้องวงจรปิดจนสุดท้ายเนี่ยค่ะรู้แล้วว่าผู้ครอบครองรถเนี่ยคือใคร
และออกหมายเรียกคนขับมาสอบปากคำค่ะ
ล่าสุดทางเจ้าของรถกระบะนายสมศักดิ์ผู้เมืองมาพบตำรวจสพบ้านบึง
และเจ้าของรถทั้งหกคันแล้วก็เป็นการมาพร้อมกับกระเช้านะคะ
แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงมาพร้อมกับบริษัทประกันด้วยค่ะ
เพื่อมารับทราบข้อมูลเพื่อชดใช้ความเสียหายให้กับคู่กรณีนะคะ
แล้วนายสมศักดิ์ก็บอกว่ามันมาจากที่ตัวเขาเนี่ย
ขับรถหักหลบสุนัขมันวิ่งตัดหน้า
รถก็เสียหลักไปชนร้านค้าชนรถ
แล้วตัวเองตกใจก็เลยขับรถหนีทันที
แต่พอตั้งสติได้ก็ติดต่อกับทางคู่กรณี
แล้วก็เนี่ยค่ะนัดมาเจอกันที่สพบ้านบึงค่ะ

ขอโทษคู่กรณีด้วยนะครับที่ว่าขับรถประมาท
ทำให้ของเสียหายอันนี้ผมก็มาขอโทษ
แล้วก็มาชดใช้ ซ่อมค่าเสียหายให้ผู้เสียหายครับ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย

รวมถึงให้ทางคนขับรถกระบะและคู่กรณี